สวัสดีครับ คุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ
หาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผมพีรวัตรอัธนาค
วันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าห้ามพลาด

รอฟังดีๆ เดี๋ยวจะมีคำแนะนำจากแจ็คหม่ามาบอกกันด้วยนะครับว่า
ช่วงอายุแต่ละช่วงวัยเนี่ย
เราควรจะทำอะไรอุบไว้ก่อนบอกเบื้องต้นว่าไม่อยากให้พลาด แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ส่วนช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของบรรย
การลงทุนกันก่อนนะครับ ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับ แต่ว่าอยู่ในกรอบแคบๆ
สุดท้ายเนี่ยปิดตลาดไปบวกขึ้นมาได้ สามจุดสองหก จุด ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง จุดนะครับ
มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ สามหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
นักลงทุนในฝั่งของอเมริกาในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเขารับข่าวกันไปแล้วเบื้องต้น

ต่ออายุ เก้า เดือน ต่อไปนะครับสำหรับการลดกำลังการผลิตนะฮะ
คราวนี้ราคาทองคำครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ลดลงไป ห้าสิบ บาทนะครับ
ในช่วงบ่ายเนี่ยปรับลดลงไป ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นสี่ร้อย บาทครับ
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องของช่วงอายุช่วงวัยในชีวิตของเราเนี่ย
แต่ละช่วงเวลาต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความเหมาะสมในการทำงานในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป
แจ็คหม่าเขามีคำแนะนำถึงแม้วันนี้อาจจะไม่ได้มีแจ็คหม่ามานั่งคุยกับเราแบบตัวเป็นๆนะครับ
แต่คนคนนี้จะถ่ายทอดความคิดคำแนะนำของแจ็คหม่า แล้วคุณผู้ชมนำไปปรับใช้ได้นะครับ
พูดคุยในวันนี้กับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมหรือว่าพี่แพทย์นะครับ
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับพี่แพทย์สวัสดีครับ

โอ้โหถ้าเจอตัวจริงนี่ก็ยากนะ

เจอบทความมานะครับเกี่ยวกับที่แจ็คหม่าเขาแนะนำคนรุ่นใหม่ ว่าอายุช่วงต่างๆเนี่ยควรทำอะไรบ้าง อืม

นะ เดี๋ยวจะเลขสามปีหน้าแล้วคุณต้องทำอะไรบ้างเอออยากรู้เหมือนกัน

ตั้งแต่แบบวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เลยเหรอครับ?

เขาแบ่งอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าอายุเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบเนี่ยควรเป็นนักเรียนที่ดี
คือหาประสบการณ์ให้เยอะเป็นนักเรียนนักเรียน

อันนี้เป็นเป็นช่วงช่วงเริ่มต้นนะครับ
แล้วช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มทำงาน

คือเดี๋ยวนี้คนก็ถามว่าทำองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็กดี

แจ็คหมาแนะนำบอกไปทำงานองค์กรเล็ก

คือถ้าจบมาแล้วให้ทำงานองค์กรเล็กก่อน
ใช่หลายคนบอกเฮ้ยทำงานองค์กรใหญ่ดีมั่นคง

แต่จริงพี่เห็นด้วยกับแจ็คหมานะ
เดี๋ยวนี้องค์กรไหนก็ไม่มั่นคง

ถามว่าองค์กรเล็กสอนอะไร
มันสอนเรื่อง passion แรงบันดาลใจ

องค์กรใหญ่ทำงานไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่
Passion เปลี่ยนโลก อ่ามันไม่มีนะถูกไหมมันไม่ได้เข้าเข้าไปองค์กรใหญ่ เพราะมันมีฟังก์ชันชัดเจน

คุณเข้าองค์กรใหญ่ก็เช้าชามเย็นอีกชาม
ได้สองชามกลับบ้าน แต่ถ้าองค์กรเล็กนี่คือ
ใช่ใช่นะครับแล้วองค์กรเล็กเนี่ยเราได้ใกล้ชิด
เหมือนอาจจะเป็นใกล้ชิดเจ้าของใกล้ชิดผู้บริหาร
คนเหล่านี้เขามันคือนายที่ดีที่สอนเรา
เออเคยเจอ ยี่สิบ คนในองค์กร องค์กรเล็ก
ล็กๆอะแล้วมันดู ใกล้ชิดดูเป็นกันเองมากเลยพี่แพท อืม ใช่
โอ้โห คือมันจะมีโอกาสได้เรียนรู้ได้
คือถูกผิดเนี่ยก็ว่ากันแล้วก็ได้ฝึกฝนแก้ไข
เพราะมันด้วยความใกล้ชิดองค์กรไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ มีจุดเด่นอีกจุดด้วยนะ บางทีเราได้หุ้นด้วยของบริษัท
ในฐานะผู้บุกเบิก
ผู้บุกเบิกไงพวก ธุรกิจเล็กๆบางทีได้ได้หุ้นด้วย อ่า
ใช่ ใช่ นั่นคือ ยี่สิบ ถึงสามสิบ เริ่มต้นทำงาน

คือหลายคนบอกโหออกมาสตาร์ทธุรกิจเลย

เรียนรู้ก่อนว่าถ้าวันที่เราเป็นพนักงาน
คือยังไงแล้ววันหนึ่งถ้าเป็นผู้บริหาร

ใช่เพราะฝรั่งเขาเริ่มตอนอายุน้อย

คือเราอาศัยเวลานิดหนึ่งในการสร้างตัว
คือมันไม่ต้องรีบขนาดที่ว่าโอ้โหอายุแบบยี่สิบรวยพันล้าน
พอสามสิบจิตตกสี่สิบฆ่าตัวตาย

ไม่ดีเอาว่าให้มันเป็นกราฟความสุขแบบพุ่งขึ้น
ยี่สิบถึงสามสิบ โอเค ได้คำแนะนำแล้ว
ผมก็ถือว่ายังผ่านอยู่ยังผ่านอยู่ยังได้เรียนรู้หลายงานอยู่

ตรงนี้ต้องเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวถ้าอยากจะทำ
พอหลังจากนี้ช้าเกินไปแล้ว
ในช่วง สิบ ปีเนี่ย สามถึงสี่ เลข สาม เลข สี่ นี่คือจะทำอะไรต้องรีบทำเลย
ใช่เพราะว่า สามสิบถึงสี่สิบเนี่ยเราจะเริ่มมี สอง เรื่อง
ครับ คือความรู้เราเก็บสะสมมาพอสมควร
ที่สร้างมาจากช่วงอายุที่ผ่านมา

คือปัญหาบางทีคนเริ่มธุรกิจแต่มหาวิทยาลัยอย่างนี้
บางทีแบบเออมันก็โอเคนะ มันก็ได้นะ
แต่ปัญหาคือมันโตยาก
บางทีมันมันแคบเราไม่เห็นธุรกิจจริง
เราไม่เคยไปเจอคนที่มีประสบการณ์จริง
ไม่ได้มีนายที่เขาอยู่ในธุรกิจตรงนี้

บางทีเรามาปั๊บเราบอกโหผมจะ disrupt เขา
แต่ปัญหาคือมันไม่ได้ disrupt ง่ายขนาดนั้นไง เออ ใช่

คือในสังคมไทยมันก็ต้องมีสมัครพักพวก
ซึ่งเมืองไทยสังคมไทยสำคัญมากกว่า

เออดังนั้นเราต้องเราต้องสร้างตรงตรงพวกเนี้ย
และยิ่งองค์กรเราเราเราอยู่เราฝึกเราเจอคนเยอะๆเนี่ยมัน

เดี๋ยวนี้แบบเห็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเทรนด์เลย

ถ้าจะไปมันต้องรู้ว่าไปแล้วมันไม่อดตาย
ไม่งั้นสตาร์ทธุรกิจเนี่ยทำงานอยู่ก็สตาร์ทได้
จะเปิดร้านกาแฟที่ไหนก็กาแฟเหมือนกันอีก

ดังนั้นถ้าจะมีคือต้องแตกต่าง
หรือสตาร์ทธุรกิจตั้งแต่วันที่เรามีงานประจำมันไม่มีปัญหานี่

ใช่เพราะธุรกิจเดี๋ยวนี้ออนไลน์เยอะแยะ ถูกไหมอืม
เราทำเราไม่ต้องเอาโอ้โหทั้งเวลาทั้งหมดไปอย่างนั้น
นั่นแสดงว่าธุรกิจมันใช้แรงงานแล้ว

ต่อไปครับคิดเผื่อเหมือนกันถ้าแก่กว่านั้นล่ะ

ต้องทำเรื่องที่ถนัดเท่านั้น เออ อันนี้ยากแล้ว อันนี้ยากแล้ว
หลายคนบอกคืออายุ สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยคนส่วนใหญ่จะเริ่มเขาเขาเรียกว่ารู้จักตัวเอง
เพราะอะไรเพราะว่าเราทำมาเยอะไงเราทำมาเยอะจนเรารู้ว่าอะไรที่เราไม่ถนัด
เราไม่ชอบ ยุคนี้ในอายุอายุประมาณนี้สี่สิบห้าสิบคุณต้องตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป
และทำสิ่งที่ใช่เท่านั้น ยุคช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รายได้พุ่งสุดๆของชีวิตคน
จะเป็นเจ้าสัวล่ำซำก็ประมาณช่วงนี้ จริงๆประมาณนี้เพราะว่าเราเราคือคนที่จะรวย
คนที่ประสบความสำเร็จต้องรู้ในสิ่งที่เป็นถนัดและทำสิ่งนั้นอย่างชัดเจนไง
มันถึงจะโดดเด่นไงถูกไหมคือถ้าอายุประมาณขนาดนี้แล้ว
ยังลองทำทุกอย่างทำจับฉายเนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จเวลาทุกคนมันมีเท่ากันถูกไหม
แต่คนที่สำเร็จเพราะว่าเขาเอาเวลาทั้งหมดทุ่มให้กับสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุด
เขาถึงพุ่งเข้าไปเป็นเป็นที่หนึ่งเป็นเป็นเป็นสุดของแต่ละจุดต่างๆเนี่ยมันคือช่วงช่วงโฟกัสนี่แหละที่สำคัญ
แล้วหลังจากช่วงวัยนั้นล่ะครับพี่แพทย์
ช่วง ห้าสิบถึงหกสิบเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่คุณต้องไปทำงานกับเด็กได้แล้ว

เออ ผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วย คือหลายคนบอกเฮ้ยไปทำงานกับเด็กๆจะไม่รู้เรื่องอะไร มันเป็นอย่างนี้ อืม
สิ่งที่เขาให้คืออะไรเขาไปให้ทุนของคนรุ่นใหม่
แต่ไม่ได้แบบยกตัวอย่างสมมติหุ้นมีร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคนเหล่านี้อาจจะไปให้ทุนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ให้พอธุรกิจนี้จะตั้งตัวได้แล้วก็เอาประสบการณ์ไปให้
แล้วก็สุดท้ายก็ดันธุรกิจเหล่านี้เข้าตลาด
สมัยก่อนไม่มีเลยนะ สมัยก่อนคือเราต้องไปกู้ธนาคารอย่างเดียวถูกไหมทำธุรกิจ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเจอคนเหล่านี้มันไม่ได้แค่เงินเขาให้ประสบการณ์ด้วย
แล้วถ้าพวกที่เก่งๆเขาดันคุณเข้าตลาดด้วย อืม

มันมาจากการที่คุณเข้าตลาดทั้งนั้น
เพราะรายได้ไม่มีทางที่คุณจะหารายได้แล้วรวย
คือรวยเป็นพันล้านเลยมันไม่มีทางไง

แล้วก็ขมวดทิ้งท้ายในวันนี้ฝากอะไรดีครับ

ใช่ไหม นี่คือคำแนะนำจากแจ็คหม่าคราวนี้ถ้าเรามองไปที่ชีวิตแจ็คหม่าพี่แพทครับเราเห็นอะไรกับชีวิตของเขา

มูลค่าความมั่งคั่งในช่วงระยะเวลาที่ไม่นาน

แต่เบื้องหลังเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้น
ให้มันสำเร็จในปัจจุบัน แต่ถามว่ามันไม่ได้เจออันแรกแล้วรวยเลยไง ครับ

ล้มเหลวแต่ว่าอย่าท้อถอย สักวันหนึ่งจะได้สำเร็จ เออ
เขาล้มเหลวตลอดเวลาแล้วแล้วสุดท้ายเขาก็พลิกตัวเองมาได้นะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับ